ดูเรื่องนี้หน่อยก็แล้วกันนะฮะแหมวันนี้เราอยู่กันแค่สามทุ่มครึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวไปเร็วหน่อยก็แล้วกันนะฮะปทุมธานีเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุยิงกันเสียชีวิตสองศพนะครับ
เป็นเรื่องของเพื่อนบ้าน ระหองระแหงกันมาเป็นปี อีกแล้ว ค่ะ
เมื่อคืนออกมาตะโกนด่าต่อว่ากันสุดท้ายมีบ้านหลังหนึ่งชักปืนขึ้นมา
รัวยิงใส่บ้านเขาอีกหลังหนึ่ง ตายไปสองศพนะฮะ อืม
นี่อย่าเลื่อนไงนะ

อย่าเลย อย่าเลย
เอาให้
อย่าเลยพี่
ไปโรงพยาบาล

จริงแล้วเรือไป
ไม่โหดไม่รู้จะเรียกว่ายังไงแล้วฮะ อันนี้คือโหดเยี่ยมมากจริงจริงคือยิง
เซตแรกไปแล้วยิงซ้ำอีกเซตหนึ่งนะคะ เขานอนนี่ เขานอนเสียชีวิตอยู่กลาง
ถนนตรงเนี้ยสองศพแล้ว ยังมีขู่ยังมีไล่มียิง เนี่ยนี่ไล่ยิงลงพื้นซ้ำอีกเนี่ย
โอ้โหทุกผู้ชมฮะ นี่เพื่อนบ้านนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
นายวรินทรแก้วชิงดวงอายุสามสิบเอ็ดคนที่ถือปืนออกมาเนี่ยปืนจุดสามแปดวิ่งออกมาจากบ้าน

แล้วก็ไล่ยิงเขาคนหนึ่งที่เสียชีวิตนะครับ
นายธานินชลิงสุชื่อเล่นชื่อตั้มอายุสี่สิบเก้าเสื้อสีขาว
เป็นสารวัตรกำนันตะบนบึงยี่โถ

แล้วหันไปจ่อยิงนายวรพงศ์พินทวัฒน์หรือว่ามดอายุสี่สิบหกเสื้อสีเทาที่อยู่ใกล้ๆกัน

แล้วหันมายิงใส่ยิงซ้ำขู่คนแถวนั้นอีก

รวมแล้วเนี่ยยิงไปแปดนัดนะครับ
จะเห็นได้ว่าผู้ตายทั้งสองคนเดินออกมาจากบ้าน
นายวรพงศ์เนี่ยตะโกนท้าทายให้นายวรินทรมือปืนเนี่ยออกมาจากบ้านเหมือนกัน
แล้วมีภรรยาของนายวรพงศ์ดึงตัวห้ามเอาไว้
ไม่ให้เดินไปบ้านฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
สุดท้ายเนี่ยนายวรินทรเนี่ยผู้ก่อเหตุเดินออกมาจากบ้าน
พร้อมกับเอาปืนมาด้วยแล้วก็ลั่นไกลปืน
หลังจากสิ้นเสียงปืนภรรยาของนายวรพงศ์เข้าไปดูสามีพบว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็วิ่งไปที่บ้าน

ส่วนภรรยากับลูกของนายธานินอีกคนนึงที่ถูกยิง
ก็วิ่งออกมาจากบ้านเพื่อจะมาช่วยเหลือสามี
แต่ผู้ก่อเหตุออกมาแล้วยิงใส่อีกสามนัด
ขู่ไม่ให้ใครมาช่วย ไม่ให้มาช่วยสองคนนี้
ซึ่งเขาถูกยิงเนี่ยนอนฟุบอยู่ที่กลางถนนตรงนี้กันนะครับ
สพคูคศหลังจากได้รับแจ้งเหตุก็มาที่เกิดเหตุนะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่กลางซอยสิบสี่ของหมู่บ้าน
แล้วก็แขนซ้ายอีกนัดหนึ่งรวมสามนัดเสียชีวิตนะครับ
ใกล้กันก็คือนายวรพงศ์ที่เสียชีวิตเหมือนกัน
ถูกยิงเข้าหนึ่งนัดที่กลางศีรษะเข้ากกหูซ้ายกับแขนขวา

นายวรินทรมือปืนคนก่อเหตุบ้านอยู่เยื้องกับหน้าบ้าน
หลังที่เกิดเหตุตรงจุดตรงนั้นนะครับ
บ้านของนายธนินนะฮะตรงนั้นน่ะ
ตำรวจได้ปิดล้อมแล้วไปตรวจสอบพบว่าเขาไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
นี่คือนายวรินทรคนก่อเหตุนะครับมือปืนนะครับ
หลังก่อเหตุไปหลบอยู่ในบ้านตัวเอง
แล้วก็มีปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยเพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องใช้ความระมัดระวัง
ในการไปเอาตัวออกมาให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยออกจากนอกพื้นที่ไปก่อน
นี่ฮะ ร่องรอยของรูกระสุนปืนต่างๆสุดท้ายเนี่ยคุมตัวออกมาได้พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ขาข้างขวาด้วยถามว่าใครยิง
เอาตอนนั้นก็เห็นยิงอยู่คนเดียว นายวรินทรบอกว่าปืนมันลั่นโดนตัวเอง ที่ขาข้างขวา
ก็เลยบาดเจ็บหนึ่งนัดนะฮะถูกยิงเข้าไป แล้วตอนคุมตัวออกมาเนี่ยโอ้โห
ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวผู้เสียชีวิต ที่เขาตะโกนต่อว่าด่าทอกันว่าโอ้โหถึงขั้นยิงกันตายสองศพแล้วยิงขู่คนอื่นอะ

โอ้โหนี่ฮะ นี่ผมยังไม่อยากจะคิดภาพไปไกลมากกว่านี้เลยนะ
ไม่อยากคิดเลยค่ะ ท่านผู้ชมครับภรรยาของนายธานินหนึ่งในผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุสามี
ชีวิต ก็คือนายวรพงศ์นะฮะ นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่บ้าน ช่วงนั้นเนี่ย
นายวรพงศ์หรือว่าในมดกำลังจะกลับบ้านที่อยู่ไม่ไกลกัน
ตะโกนประมาณว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครถ้าใครมีปัญหา
ก็ออกมาคุยกัน ก็อาจจะหมายถึงวรินทรคนก่อเหตุที่บ้าน
อยู่แถวนั้น แล้วนายวรินทร ก็วิ่งออกมาจากบ้านพร้อมกับถือ
ปืนมาด้วย แล้วก็ยิงสามีเธอกับยิงในมด พอคนในบ้านจะ
ออกไปช่วยก็ถูกยิงขู่

มีเรื่องบาดหมางกับผู้ตายมาเป็นปีแล้ว
มันก็วิ่งมาแล้วเอาปืนเจาะยิงทั้งสองคนเลยอะเจาะยิงที่หัวเลยอะแล้วพอพวกหนูจะออกมาช่วยมันก็เอาปืนไล่ยิงพวกหนูบอกมึงเก่งจริงมึงออกมาดิมันเอาปืนไล่กราดยิงเลยอะ มีเรื่องอะไรกันมาก่อน ไม่มีค่ะที่วันที่นั่งกินไม่มีแต่ก่อนหน้านี้เขาเคยมีมีปากเสียงกันมาก่อน

หนูกำลังจะจะดึงบอกว่าแฟนว่ากลับบ้าน

หนูว่ายืนดึงแฟนอยู่อย่างนี้ยังไม่โดนหนูเลยพี่

โดนหัวเลยคนเพื่อนอีกคนนึงก็โดนหัวเหมือนกัน

หนูดึงแฟนกลับอะเถียงกัน

แต่โดนแฟนหนูอะโดนหัวเลยอะ
แฟนอาชีพอะไรครับ พี่ว่าจงใจไหมล่ะ

ส่วน ผู้ที่เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ย
ตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนอยู่นะครับ

ได้ภาพคลิปกล้องวงจรปิด
มาหลายมุมมากในช่วงการเกิดเหตุ

วงจรปิดที่เป็นมุมหน้าปากซอย

เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลย

ก่อนเกิดเหตุนี่คือตอนห้าทุ่มสิบเจ็ดนาที
หน้าบ้านของผู้ตายคือนายธานิน
กำลังดื่มกินเต้นรำอยู่กับครอบครัว
แล้วก็นายวรพงศ์ผู้ตายอีกคนนึงด้วย
กำลังดื่มกินกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ

ซึ่งกำแพงตรงนั้นเนี่ยรั้วมันอยู่ติดกับรั้วบ้านของ

หลังจากที่นายวรพงศ์ปัสสาวะเสร็จเนี่ยนะคะ

คุยกับนายวรพงศ์อยู่พักหนึ่ง

แล้วก็จะเห็นว่านายวรินทรผู้ต้องหาเนี่ย

ปัสสาวะตรงกำแพงใกล้บ้านเขา
คือภาพเนี่ยจะเห็นช่วงที่เขาเต้นอยู่อย่างนี้

แต่เดี๋ยวก็จะเห็นว่าคุณนายวรพงศ์เดินออกมา

หลังจากนั้นก็คือช่วงเวลาของการก่อเหตุแล้วค่ะ
คุณผู้ชมห้าทุ่มยี่สิบเก้านาทีนะคะ

หลังจากที่ ผู้ต้องหาเนี่ย

แล้วก็เอาสายยางฉีดน้ำล้างกำแพง

ที่จะไปหาเรื่องของหาเรื่องนายวรินทรผู้ต้องหา

นายวรพงศ์เดินออกมาเหมือนจะไปหาเรื่องนายวรินทรผู้ต้องหาค่ะ

ใช่ค่ะคือภรรยาวิ่งมาห้ามวรพงศ์แล้ว
แต่ไม่ทันวรินทรวรินทรวิ่งออกมาแล้วถือปืนยิง

คือนายธานินกับวรพงศ์คือนอนกองอยู่ที่พื้นเรียบร้อยแล้วอะค่ะ

หลังจากเกิดเหตุการณ์ยิงกันขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าภรรยานายวรพงศ์อะค่ะ

ค่ะอ่าจะเห็นว่าภรรยานายวรพงศ

ขี่เข้าไปได้แค่ครึ่งทาง ปรากฏว่าเห็นสองศพนอนตายอยู่กลางถนน เขาวนรถกลับเลยนะคะ วนรถกลับทันทีเลยเพราะ อ่า ครับ
ว่าโอ้โหอันนี้อันตรายแล้วล่ะไม่น่าจะรอดแล้ว
ทีนี้ผ่านไปอีกสักพักหนึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนออกมาจากซอยแล้วเนี่ย
จะเห็นตำรวจมาแล้วค่ะเพราะมีการแจ้งตำรวจแล้ว
ครับ ตำรวจเนี่ยมาตั้งแต่หน้าปากซอยเลยนะคะ
แล้วก็เตรียมตัวที่จะเข้าควบคุมตัวเป็นนาทีตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน
เสื้อเกราะกันทุกนายเลยค่ะนำกำลังเข้ามาผ่านทางปากซอยเนี่ย
จะเข้ามาเตรียมควบคุมตัวผู้ต้องหา ซึ่งตอนแรกเนี่ย
ซุ่มอยู่ปากซอยก่อนนะคะทำทีเหมือนกับว่าจะเข้าไปควบคุมตัวผู้ต้องหา
แล้วก็ยืนวางแผนควบคุมตัวอยู่หน้าปากซอยแต่สุดท้ายแล้วตำรวจก็บุกเข้ามาที่หน้าบ้านค่ะ
อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยสวมชุดเกราะกันกระสุนกันหมดเลยนะคะ
ครับตำรวจเข้ามาที่หน้าบ้านตอนนี้คือเป็นเวลาเที่ยงคืนสี่นาที
มุมหน้าบ้านผู้ต้องหา ซึ่งท่าทีของผู้ต้องหาก็คือมีท่าทีพยายามจะขอมอบตัว
แต่ตอนอยู่ในบ้านเนี่ยมีปืนด้วยตอนอยู่ในบ้านก็ต้องระวังเต็มที่อะ
แต่ตอนออกมาเนี่ยคือเดินตอนแรกนี่คือตอนคุมตัวแล้วนะ
แต่ตอนแรกที่เดินออกมาเนี่ยคือเดินยกมือออกมาเลยทำนองว่าผมมือเปล่า
ไม่มีอาวุธอยู่ในมือแล้วแล้วก็เดินออกมาจะมอบตัวกับตำรวจ
และยินยอมให้จับกลุ่มโดยดี มีเพื่อนที่เป็นผู้ชายของผู้ต้องหาเนี่ย ครับ
เดินออกมาด้วยกันแล้วก็ยืนยกแขนโชว์เหมือนกันนะคะว่า
เขาเองก็ไม่มีอาวุธตั้งใจจะมามอบตัว
ตำรวจก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็ควบคุมตัวเนี่ยค่ะ
จับล็อกกุญแจมือไขว้หลังนะคะแล้วก็พาขึ้นรถ
ส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเขาเองก็บาดเจ็บใช่ไหมคะ
แต่แน่นอนว่าตำรวจอายัดแล้วก็คุมตัวเอาไว้ค่ะ

ก็ถูกยิงเขาที่ขาขวานัดหนึ่ง

พอเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวได้แล้วเนี่ย
ก็จะมีรถขับเข้ามาจอดในที่เกิดเหตุด้วย
ซึ่งมุมวงจรปิดหน้าปากซอยเนี่ยค่ะ
ก็บันทึกภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ยคุมตัว

แล้วก็ไปขึ้นรถเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จอดอยู่ห่างประมาณสองร้อยเมตรนะคะ
มีคลิปจากเพื่อนบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

ตอนที่เพื่อนของคนก่อเหตุ
เพื่อนของนายวรินทรเนี่ยมาไลฟ์อยู่

ผู้ตายเรื่องเพื่อนของเขาก่อน

ไลฟ์สดอะไรหรอก ไลฟ์สดไป ห่วงความปลอดภัยตัวเอง
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด เขาเข้ามาหาเหมือนพี่เขาคุยโทรศัพท์กับเสื้อสีน้ำเงินอยู่ใช่ไหมคุยวิดีโอ อ่า
ส่วนสาเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรเนี่ย
คือเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย

โดยเฉพาะนายวรพงศ์ที่ไปปัสสาวะตรงกำแพงทะเลาะกัน
เรื่องก็คือดื่มสังสรรค์เปิดเพลงเสียงดังบ่อย
แต่ปัญหาหลักจริงคือที่
นายวรพงศ์คนตายชอบดื่มเมาแล้วก็ไปปัสสาวะ

อืมมันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วกลิ่นมันก็เหม็นโชยเข้าบ้าน
เขาต้องมานั่งล้างเองเกือบทุกวัน

วันเกิดเหตุชนวนเหตุเลยนะฟังเส้นสุดท้ายเลยนะคือ
คนตายก็คือในวรพงศ์ไปหาเรื่องคนก่อเหตุไปคว่างปลาสิ่งของ
คนก่อเหตุก็เลยเข้าบ้านหยิบปืนแล้วอย่างที่เห็นเลยค่ะ
เนี่ยที่เขาต้องล้างเห็นไหมนี่คือผู้ก่อเหตุนะที่เขายกสายยางราดอะ
เขาต้องมาล้างเอง เป็นประจำเลย มาปัสสาวะตรงนี้ อ่าท่านผู้ชมก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ
แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายถึงขั้น
เอาปืนไปไล่ยิงกันตายอย่างนี้มันก็ไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ

ส่วนสาเหตุต่างก็ตามที่ท่านเห็นนี่แหละนะฮะ
เราลงพื้นที่ไปคุยกับคนที่อยู่ในระแวกจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็เห็นเหตุการณ์ด้วยนะชื่อคุณชัยชนะ
บอกว่าตอนนี้กลัวมากเหตุการณ์มันแบบโอ้โหยิงกันตายสองศพขนาดนี้นะฮะ
หมู่บ้านก็อยู่กันแบบเงียบนะปกติเนี่ยนะครับ
พูดทำนองว่าฝั่งคนตายเนี่ยมาหาเรื่องฝั่งนี้เขาก่อน
สุดท้ายเนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุเกิดขึ้น
ว่านะถ้าตำรวจมาช้าผมว่าน่าจะมีนะ
เพราะว่าช่วงนั้นเขาข้างมากเลยคือไม่ให้ใครเข้ามาช่วย
คนในครอบครัวเขาไม่ให้มาช่วยถ้าเขามาช่วยเขาบอกเขาจะยิงเลยอะ สลดใจไหมพี่
โหยังแบบตกใจยังไม่หายเลย อยู่ดีอะ
จะนอนแล้วไอ้เมียเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องหรอก
เมียเขานอนแล้วหลับแล้วได้ยินเสียงปืน
ก็เลยลงมาห้ามแฟนผู้หญิง แต่เกิดเหตุยังไงไม่รู้
ที่ปืนไปลั่นใส่ขาเขาอะครับ เราได้ไปคุยกับภรรยาแม่ยายแล้วก็ลูก
หลานครอบครัวของ ในตั้มนะครับหรือว่านายธานินชลิงสุ
หนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับวันนี้ไปรับศพกันนะครับ
ทุกคนก็ยังโศกเศร้าเสียใจ ยังทำใจไม่ได้
โดยทางครอบครัวของนายตั้มบอกว่านายวรินทรมือปืนเนี่ย
จ่อยิงเข้ามาในบ้านในบ้านมีเด็กสามขวบกับมีผู้สูงอายุอยู่ด้วย
นี่ฮะที่บ้านเนี่ยยังมีรอยกระสุนอยู่ที่บันไดบ้านอยู่เลย
รถของเพื่อนบ้านท่อนงท่อน้ำถูกกระสุนเป็นรูหมด
ภรรยาของในตั้มธานินนะครับยืนยันว่าวันเกิดเหตุทั้งสามี
กับนายวรพงศ์ที่ชื่อเล่นชื่อมดไม่ได้ไปทะเลาะหาเรื่องอะไรกับนายวรินทร
จังหวะที่สามีของเธอกำลังจะเดินไปส่งนายวรพงศ์กับภรรยากลับ
อยู่อยู่ผู้ต้องหาวิ่งถือปืนมาจ่อยิงสามีเธอแล้วขู่ครอบครัวเธอว่าอย่าออกมา
ถ้าออกมาเดี๋ยวจะยิงให้ตายให้หมดซึ่งปมขัดแย้งระหว่างสามี
นายวรพงศ์กับฝั่งของผู้ต้องหาเนี่ยมันเป็นเรื่องเก่าหลายปีแล้วตั้งสามปีแล้ว
แล้วก็มาถึงช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา ช่วงนั้นเนี่ยนายวรพงศ์
ยิงปืนฉลองเข้าดาวน์ปีใหม่ แล้วยิงเข้าป่า
ไปที่กำแพงด้านในสุดของซอยซึ่งมันอยู่ใกล้บ้านของนายวรินทรมือยิง
คือนายวรินทรตอนนั้นก็เข้าใจผิด
หาว่าในมดวรพงศ์เนี่ยมายิงปืนจะใส่บ้านเขา เหมือนจะยิงขู่เขาว่างั้น
เหมือนกับเคลียร์กันไปแล้วสุดท้ายไม่ยังไม่คิดว่ายังผูกใจเจ็บอยู่นะฮะ
ก็เห็นเขาขอโทษขอโพยจับมือกันกอดกันแล้วก็นั่งกินเหล้าด้วยกันหลังจากวันที่ขอโทษกัน
ประมาณสองสามรอบนั่งกินหน้าบ้านหนูเนี่ยค่ะแต่ก็วันนี้ก็ยังงงอยู่ว่าไม่รู้เขาไปโกรธแค้นอะไร
เพราะทั้งนั้นเขาก็ไม่เคยมีปากเสียงกันเพราะเขากับแฟนหนูก็ไม่เคยคุยกันเลยแล้วตั้งแต่จากนั้นมา
ก็อยากบอกเหมือนกันเพราะว่าตอนที่เขายิงเขาก็ท้าทายเขาบอกว่าตำรวจทำอะไรกูไม่ได้หรอกเดี๋ยวกูก็ได้ออกมา
ก็อยากรู้เหมือนกันว่ายิงคนตายถึงสองคนขนาดเนี้ยถ้ากฎหมายไทยยังปล่อยให้คนนี้ออกมาอีกอะ
อย่ามีกฎหมายเลยดีกว่าพี่ ปล่อยให้อยากยิงใครก็ยิงเลย
ไม่ต้องปล่อยออกมาแล้ว มันเกินไปค่ะ เพราะว่าช่วงจังหวะที่หนูวิ่งไป
แฟนหนูยังหายใจอยู่เลยหนูยังเห็นวินาทีสุดท้ายที่เขาหายใจแล้วมันเจาะยิงลงไปที่กลางหน้าอกเขา
ถ้าเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวหนูว่าเขาคิดไหมอะ
เขาเคยคิดถึงหัวอกคนอื่นหรือเปล่าแค่อารมณ์ชั่ววูบมึงพูดมึงเมาได้แค่ได้ได้เหรอพี่
ต่อตาเลยนะที่สองนัดที่ยิง ขั้วหัวใจเนี่ย เคย ใช่ยิงต่อหน้าต่อตา
เด็กทั้งนั้นลูกเต้าทั้งนั้นหลานชายก็ตะโกนฆ่าพ่อกูทำไม
มึงทำพ่อกูทำไม อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ยินเขาว่าย้อนเข้ามา
เออไอ้อาร์ตมึงไปอยู่ในคุกเดี๋ยวข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวกูจัดการเอง
เขาว่าอย่างนี้นี่แหละคำนี้ที่เรากลัวไงกลัวเพื่อนเขา
คือบ้านของ ในมดวรพงศ์หนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตร ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
มาดื่มกินที่บ้านของนายธานินนะครับ ภรรยาวันนี้ก็อยู่ที่บ้านก็ร้องไห้
ยังช็อกอยู่เลยนะครับเพราะว่าสามีถูกยิงต่อหน้าต่อตาเลย
เธอก็พยายามจะไปช่วยนะสุดท้ายก็ถูกยิงขู่อีกนะครับ
แม่ยายของนายวรพงศ์ก็บอกกับเรานะครับบอกว่าอยากให้ตำรวจลงโทษมือปืนให้ถึงที่สุด

ดี เย็นกลับจากทำงานเขาจะกินก็กินอยู่แต่ในบ้านคนเดียวตอนเนี้ยเนี่ย
เจ้าของรถคันนี้ เขาก็มาชวนไปกิน คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะค่ะ
หลังจากฟังเรื่องราวแล้วก็บอกว่าฝั่งคนตายเองก็ทำไม่ถูก
แล้วคุณก็ไปปัสสาวะใกล้บ้านคนอื่นเขาแบบนี้

หลายคนก็เลยตำหนิพฤติกรรมคนตายกันเยอะเหมือนกัน

ด้วยการเอาปืนไปยิงกันตายขนาดนี้มันก็ไม่ได้

เข้าใจว่าอาจจะเหลืออดแล้วจริงๆแต่สุดท้ายแล้ว มันก็ต้องติดคุกอะค่ะมันมันไม่รู้มันคุ้มกันไหมทีนี้เราก็เลยไปที่บ้านของนายวรินทร์คนก่อเหตุนะคะ แน่นอนแหละบ้านปิดเงียบ มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่คันหนึ่งรองเท้าผ้าใบวางอยู่คู่ ครับ อืม
แล้วก็มีรอยเท้าเปื้อนเลือดเดินวนไปเวียนมาอยู่ที่เนี่ยค่ะ
ที่ลานหน้าบ้านก็คือน่าจะเป็นเท้าของนายวรินทร
ที่เขาบาดเจ็บจากการปืนลั่นใส่ตัวเองที่ขา
จังหวะที่จะเดินไปมอบตัวกับตำรวจนะคะ
เราได้คุยกับชาวบ้านในซอยที่เกิดเหตุ
เขาบอกแบบนี้ค่ะมือยิงก็คือนายวรินทรอะ
เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ตีสองบุกมาที่บ้านเขาบ้านเพื่อนบ้านอะ
และจะมาทำร้ายร่างกายแฟนสาวเขาด้วย
สาเหตุเพราะไม่พอใจที่ตัวเขาเนี่ยเอาบุหรี่ไฟฟ้า
ของนายวรินทรไปซ่อมให้แต่มันนานไปหน่อย
ซ่อมนานข้ามวันอธิบายเหตุผลก็ไม่ฟัง

มีเพื่อนบ้านอีกคนนึงค่ะ

ก็ออกมาคุยกับคุณชมพู่ บอกเอาจริงๆนะอยู่มาตลอดเจ็ดปีที่บ้านอยู่ติดกันเนี่ย ผมถูกหาเรื่องตลอด ถูกนายวรินทร์หาเรื่องตลอดข่มขู่ทำร้ายตลอด ครับ

เรื่องทำแนวน้ำท่อระบายน้ำอะค่ะ นายวรินทร์เนี่ยถึงขั้นเดินถือปืนออกมาโชว์เลยแล้วบอกว่าถ้า
มันสกปรกบ้านเขาไม่เกรงใจอะไรอย่างนี้

บอกว่าเดี๋ยวจะเอาพวกเอาปืนมายิง

แค่แค่เอาปืนมานั่งขัดหน้าบ้าน

อะไรบ่นแบบแซะเราไหม
เยอะครับเยอะผมเฉยแล้วครับ

เราก็ให้ฟังทุกฝั่งเลยนะคะ

ไปตั้งที่วัดมูลจินดาราม
จังหวัดปฐุมธานีที่สาราสี่ค่ะ

มีแต่ความเศร้าเสียใจนะคะมีลูก
คนโตผู้ตายนั่งอยู่ข้างศพด้วยเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศรดน้ำศพ
ส่วนศพของนายวรพงศ์ค่ะญาตินำไปประกอบพิธีที่วัดลาดพร้าว
ก็มีพิธีรดน้ำศพญาติกำหนดสวดพระอภิษฐรรมตั้งแต่วันนี้ถึง
ยี่สิบห้ามกราคมแล้วก็จะชาปนกิจวันที่ยี่สิบหกนะคะ
ครับ ส่วนทางด้านคดีความค่ะมีการสอบปากคำครอบครัวผู้ตายทั้งสองรายแล้ว
แล้วก็สอบปากคำประจักษ์พยานพยานที่เห็นเหตุการณ์เบื้องต้น
ซึ่งชุดสืบสวนสอบสวนสพคูคศเองก็ไล่เรียงเก็บหลักฐาน
กล้องวงจรปิดเพิ่มเติมให้ครบถ้วนทุกมุมรอสอบปากคำผู้ต้องหาก็คือ
วรินทรอีกครั้งหลังจากที่รักษาอาการบาดเจ็บจากที่ปืนลั่นใส่ขาตัวเองแล้ว
แล้วก็จะมีการสรุปสำนวนคดีแล้วก็จะส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แต่คลิปตอนยิงมันก็เห็นเหตุการณ์ชัดนั่นแหละ

ส่วนมูลเหตุหรือว่าการจะแก้ข้อกล่าวหาอ้างอะไรต่างนานา
ก็ไปว่ากันในชั้นต่อไปก็แล้วกัน ใช่ค่ะ